คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้ค่ะที่นครราชศรีมานะคะ
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านเขาก็นั่งดื่มสังสรรค์กัน
ฉลองวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์แต่ปรากฏว่ามีหนึ่งในกลุ่มเนี้ยค่ะ
เป็นผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดนะคะถูกยิงเสียชีวิตเสียชีวิตคาบ้านเลย
แต่เพื่อนเพื่อนในกลุ่มอะบอกว่าเป็นการยิงตัวตายอืม
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อเดี๋ยวต้องคุยหมดเลย
คนที่อยู่ในกลุ่มล้อมวงดื่มเหล้าหรือว่าคนที่เกี่ยวข้อง
คนที่อยู่ตรงนั้นนะคะต้องสอบปากคำเพิ่มนะคะ
ช่วงประมาณสี่ทุ่มยี่สิบนาทีเมื่อคืนนะคะ ที่บ้านตะเคราะห์อำเภอคง
จังหวัดนครราชศรีมา จุดเกิดเหตุเป็นเพลิงพักสังกษี
ต่อเติมออกมาจากยุ้งฉางอะค่ะนี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ
นายสุธิพงศ์แสงอ่อนอายุยี่สิบเอ็ดปี สภาพศพคือใส่เสื้อโปโลสีน้ำเงิน
ใส่กางเกงยีนเสียชีวิตในลักษณะของการท่านั่งอะค่ะ
ยังนั่งอยู่เลยแล้วก็คว่ำหน้าลงไปเลย
เรื่องต้นมีบาดแผลถูกยิงที่บริเวณแก้มด้านขวากระสุนทะลุท้ายถอยนะคะ
นี่ค่ะ จากการสอบถามอะค่ะได้ข้อมูลมาว่าคือผู้ตายเนี่ย
เขาก็ล้อมวงดื่มกินกับเพื่อนเพื่อนสังสรรค์กันครับ
วัยรุ่นในพื้นที่สี่ห้าคนได้ตั้งแต่ช่วงค่ำนะคะ
พอถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มทุกคนก็แยกย้าย
ปรากฏว่าจังหวะที่กำลังแยกย้ายกันเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
เพื่อนเพื่อนก็เลยเดินกลับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าก็เห็นเนี่ย
นายสุธิพงศ์เสียชีวิตไปแล้วก็รีบแจ้งที่ศูนย์กู้ภัยให้ประสานตำรวจ
ว่านายสุธิพงศ์ยิงตัวตายนี่ค่ะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่า
จากการตรวจสอบพยานแวดล้อมมันยังไม่อยากจะปักใจเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะคะ
เพราะประเด็นก็คือไม่เห็นมีปืนในที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ครับปืนอยู่ไหนถ้าฆ่าตัวตายก็คือผู้ตายก็ต้องถือปืนยิงตัวเอง
แล้วปืนอยู่ตรงไหน ก็เลยต้องเรียกคนที่ล้อมวงดื่มเหล้ากับผู้ตายนะคะ
มาสอบปากคำทั้งหมดเลยนะคะเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุ
เพื่อหาพยานยืนยันว่าถ้าเป็นการยิงตัวตายจริงก็ต้องยืนยันให้ปากคำต้องตรงกันหมด
แล้วก็ต้องหาปืนว่าปืนอยู่ไหน
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตก็ให้กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตเพิ่มเติม
วันนี้เราให้คุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
ไปเจอแม่ของผู้ตายนะคะแม่ของผู้ตายเพิ่งเดินทางไปจากกรุงเทพ
เพราะว่าพอรู้ข่าวก็รีบเดินทางไปแม่บอกว่าตกใจมาก
คือพอรู้ข่าวร้องไห้ตลอดเวลาแม่ยืนยันว่าแม่ไม่เชื่อว่าลูกฆ่าตัวตายค่ะ
เขากลับไปแล้วเขากลับไปแล้วเดี๋ยวเขา เกิดใหม่ หัวหน้าจะมาคนนี้
ไม่รู้จะทำไงได้ล่ะลูกเอ้ย
มาแล้ว เดี๋ยวเราเลยตอนนี้

น้านะคะ ก็พาทีมข่าว
ของเราไปดูจุดเกิดเหตุ

ข้าว ยุ้งข้าวก็จะมีไก่

ต้มสมุนไพรให้น้ำไก่ชนอยู่ใกล้

ฟังแบบนี้ค่ะว่าผู้ตายเนี่ยอยู่ที่
เพลิงพักที่ต่อออกมาอยู่

แล้ว ทุกวันก็จะมีเพื่อน

สิบสิบคนนะคะเมื่อวานก็เหมือน
กันรวมกลุ่มกันตั้งแต่เย็นก็มี

ดังขึ้นหนึ่งนัด แต่ตัว

มาดูจนได้ยินเสียงรถกู้ภัย
รถตำรวจมาถึงก็เลย

มามุงดูคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอก
ก็เนี่ยหลานชายอะยิงตัวตาย
นางศรีไพรบอกว่าตกใจมากเธอยืน
ยันว่าเธอไม่เชื่อที่เธอไม่
เชื่อก็เพราะว่าหลานชายเธอ

ตั้งสามสี่คนหลังเกิดเหตุก็มี

สองคันก่อนที่ตำรวจจะ

ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่

ใครจ้ะ แต่มันก็ไม่น่าเกิดเพราะเห็นบอกว่าเขาก็ไม่เคยไปมีปัญหา ใช่ไม่มี

เด็กดีอยู่พูดเพราะ มันเป็นเป็นเสียงแบบไหนมันเสียงปืนแก๊ปปืนอะไร
ดังปึ้งอะ ก็ไม่รู้
จะปืนอะไร
พอมาถึงเห็นแต่ศพไม่เห็นจ้ะไม่เห็นปืน
เขาก็ว่าอะไร
ฆ่าตัวตาย ทีนี้ค่ะก็

การโพสต์เฟซบุ๊กตัดเพาะเกี่ยวกับเรื่อง

นะคะ ภาพลักษณะแบบนี้ เมื่อ อืม
มกราคมที่ผ่านมามี
การโพสต์ภาพปืน โพสต์

ค่ะภาพนี้ค่ะก็

ใครนะคะ ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับ ครับ

แล้วเนี่ยลูกชายโทรหาพ่อบอก
ว่าขอเงินหน่อยจะซื้อปืน
จากเพื่อน ปืนลูกโม่จุด หรือฮะ
สองสอง สี่พันบาท สี่พัน
แต่พ่อบอกว่าไม่เอาอะไม่ให้อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับปืนเลย
จนสุดท้ายมาเกิดเหตุนี้พ่อก็เลยไม่รู้ว่าจริงแล้ว
เรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่แต่พ่อบอกว่าพ่อก็ไม่เชื่อ
ว่าลูกชายพ่อจะฆ่าตัวตายเพราะลูกชายไม่มีปืน
เงินก็ไม่มีขอเงินพ่อซื้อปืนพ่อก็ไม่ได้ให้เงินไปด้วยซ้ำ
แล้วมารู้ทีหลังนะคะว่าเอ๊ะตำรวจไปเจอปืนแล้ว
เพื่อนของผู้ตายที่อ้างว่าเจอศพเป็นคนแรกอะค่ะ
เอาปืนออกไปจากที่เกิดเหตุค่ะเป็นปืนไทยประดิษฐ์ค่ะ
บอกว่าก็อยากได้ปืนแต่กลัวความผิด
เอาปืนไปทิ้งที่รางรถไฟดีกว่า บอกแบบนี้
พ่อของผู้ตายก็เลยสงสัยว่าอ้าว เรื่องมันแปลกนะ
ก็รู้อยู่แล้วว่าปืนมันคือหลักฐานสำคัญที่จะยืนยันได้ว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเอาปืนไปทำไม ใช่ครับ
เอาปืนไปแล้วเอาไปทิ้งอีกต่างหากก็เลยไม่รู้ว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ทางตำรวจ บอกว่าปืนอะเจอแล้วนะ เห็นว่าคนชื่อ
อะไรชื่อน็อตหรือชื่ออะไรใช่ไหมนั่นแหละชื่อน็อต
ว่าเอาปืนไปอยากได้ปืน ยิ่งยิ่งยิ่งทำให้ผม
แบบทำทำให้ผมคิดไปใหญ่คือว่าหนึ่งคนเราถ้า เจอปืนในในของกลางที่
ที่กับคนตายอะ ใครบ้างที่จะกล้ากล้าเอาปืนไปใช่ไหม
ไอ้ก๊อตใช่ไหม ถ้าคนเราฆ่าตัวตายมันต้องหงายท้อง
ถ้ายิงยิงซึ่งหน้าอย่างนี้มันต้องฟุบลงข้างหน้าไง
แล้วปืนก็ไม่อยู่ที่เกิดเหตุปอกกระสุนก็ไม่อยู่ที่เกิดเหตุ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
ว่าเพื่อนคนชื่อบอลจะขายปืนให้สี่พันบาทผมเลยบอก
เรื่องอันนี้มันมันไม่ผมเลยสอนลูกว่ามันมันไม่ถูก ที่ว่าจะมีปืนจะอะไร
คือสอนลูกอะว่ามันผิดกฎหมาย ส่วนแม่ของผู้ตายค่ะนางสาวกนกวัน
อายุสี่สิบสามปีก็ยอมรับว่าลูกชายมีนิสัยเกเรเพิ่งหนีทหารมาได้เดือนหนึ่ง
แต่ก็ไม่เคยไปมีปัญหาอะไรกับใครคิดไม่ออกจริงว่าสาเหตุที่ลูกชายจะฆ่าตัวตายเนี่ยจะคืออะไร
ก่อนเกิดเหตุก็อยู่กันตั้งหลายคนเพราะอะไร แม่ก็เลยว่าทำไมอะ
เพราะอะไรอยากอยากรู้เหตุผลตรงนี้ค่ะ แม่บอกว่าสามสี่คนนั้นพอเกิดเหตุก็หนีไปเลยเหรอครับแม่ ใช่ค่ะ
หนีทำไมถ้าว่าไม่ได้ทำก็อยากให้แบบออกมาพูด
อยากมาคุยกันให้รู้เรื่องว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงมากกว่า ทีนี้ค่ะก็ต้องไปถามทางตำรวจนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เป็นการฆ่าตัวตายหรือเป็นเหตุอย่างอื่น
พันธุ์ตำรวจเอกสัญชัยพิสัยพันธ์ผู้กำกับการสพคงบอกว่า
หลังเกิดเหตุนะคะก็เรียกเพื่อนที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกันมาสอบปากคำทั้งหมดเลยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวผู้ตายก็ดื่มเหล้าเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าห้องนอนของผู้ตายเองมีเพื่อนสองคน
รวมกับผู้ตายด้วยก็คือสามคนค่ะ ก็คือตั้งแต่หัวค่ำ ครับ
สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทยอะนะคะ พอเหล้าหมด เพื่อนผู้ตายสองคน
ก็แยกย้ายกันกลับบ้านอันนี้คือตำรวจก็ไปตรวจสอบบ้านเพื่อนของผู้ตายด้วยนะคะ
ครับเพราะว่าเพื่อนของผู้ตายบอกว่าพอเล่าหมดก็แยกย้ายกันกลับบ้านอืม
แต่จากนั้นไม่นานเพื่อนของผู้ตายและชาวบ้านใกล้ๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดในห้องนอนของผู้ตาย
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าผู้ตายคิดจะฆ่าตัวตายมาหลายครั้งแล้ว หรือฮะ
แล้วผู้ตายก็หนีทหารอยู่อืม
กลัวมีความผิดก็เลยใช้ปืนยิงตัวตาย
เพื่อนที่ดื่มเหล้าด้วยกันเขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ ครับ
ส่วนประเด็นที่ว่าอ้าวแล้วเพื่อนของผู้ตายเอาปืนของกลางไปจากที่เกิดเหตุทำไม
เขาก็อ้างว่าเขาไม่เกี่ยวจริงนะที่เขาหยิบปืนออกไปเนี่ย
เพราะอยากได้ปืนของผู้ตาย อืม
แต่พอหยิบปืนออกไปแล้วก็กลัวความผิด
เปลี่ยนใจเอาปืนไปทิ้งที่รางรถไฟดีกว่า ครับ
แต่ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ปักใจเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
ปืนลั่นหรือฆาตกรรมก็ต้องรอผลการตรวจเขม่าวดินปืน
รอผลการชนะสูตรศพและพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ทีนี้ค่ะอยู่ระหว่างตามตัวเพื่อนอีกคนนึง
นั่งดื่มด้วยกันในวันเกิดเหตุมาสอบปากคำเพิ่ม
เพราะเพื่อนคนนี้หนีหายไปเลยค่ะ
คือถ้าเขายิงตัวตายจริงเนี่ย ก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไรสำหรับคนที่อยู่ด้วย
ใช่ค่ะเพื่อนก็ต้องให้ข้อมูลตรงกันก็ต้องบอกตำรวจไปแบบตรงอะ
เพราะถ้าคุณทำอย่างนี้โอ้โหทีนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ไหมฮะ